ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น จนทำให้ชาวตำบลกระทูล อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ต้องจดจำไม่รู้ลืม
ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เกิดฝนตกหนัก สามวัน สามคืน จากพายุดีเปรสชัน และไม่มีท่าทีที่จะหยุดตก ส่งผลให้เกิดดินโคลนถล่มหลายพื้นที่
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก ไม่มีไฟฟ้าใช้ ถนนถูกตัดขาด ขาดแคลนอาหาร
เรียกว่าเป็นมหันตภัยใหญ่ในรอบ ห้าสิบ ปี แต่สำหรับชาวพิปูนได้เจอเหตุร้ายหนักหน่วงกว่า
เมื่อน้ำดินโคลนก้อนหินขนาดใหญ่และท่อนสูงมากมาย ได้ไหลบ่าลงมาจากภูเขาอย่างรวดเร็ว
แค่ไม่กี่ชั่วโมงหมู่บ้านที่เคยมีคนอยู่อาศัยได้หายวับไปกับตา
เวลาชั่วข้ามคืนพบผู้เสียชีวิตเก้าสิบศพสูญหายหนึ่งร้อยสองคนและบาดเจ็บอีกกว่าสองร้อยคน
พฤศจิกายนหลังพายุฝนหยุดตกสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย
หลายฝ่ายได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายบรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นศพคละคลุ้ง
ตลอดเส้นทางที่เคยมีบ้านเรือนนับร้อยหลังตอนนี้เหลือเพียงสิบกว่าหลัง
สองข้างทางเต็มไปด้วยดินโคลนหินขนาดใหญ่และท่อนซุงเกือบห้าหมื่นท่อน
พระครูสั่งปุญยูชูโตเจ้าอาวาสวัดห้วยโกวัยเจ็ดสิบสี่ปี
เล่าวินาทีทะเลท่อนซุงพุ่งถล่มวัดว่า
ขณะนั้นน้ำท่วมเกือบถึงชั้นสามของกุฏิแล้ว
จากนั้นทะเลท่อนซุงที่มากับน้ำได้พุ่งเข้าชนทำลายกุฏิ
และพุ่งเข้ากระแทกเข้ากลางหลัง จึงพยายามเกาะท่อนซุงที่ไหลมากับน้ำที่เชี่ยวกราก
ลอยไปไกลถึงห้ากิโลเมตรจากนั้นไปติดฝั่งใกล้ๆกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่มีสภาพล่อนจ้อนโดนน้ำพัดไม่แตกต่างกัน
เมื่อนักข่าวถามพระครูสังว่าท่อนซุงมาจากไหน
พระครูสั่งถึงกับโกรธ พร้อมบอกว่า
ตอนนี้อายุเจ็ดสิบสี่ปีไม่กลัวตายแล้ว
ที่ผ่านมาเคยไปประท้วงทางการให้จัดการแก๊งลักลอบตัดไม้ทำลายป่า
ซึ่งทำมาอย่างเปิดเผยนานถึงสองปี แต่เมื่อกลับมาที่หมู่บ้านทั้งพระและชาวบ้านที่ไป
ประท้วงก็ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์ข่มขู่ ถ้าใครพูดมากจะฆ่าไม่ให้เหลือ
ด้วยความหวัดกลัวถึงสวัสดิภาพจึงไม่มีใครกล้าพูด
เรื่องจึงเงียบ ปล่อยให้มีการตัดไม้อย่างมโหฬารจนถึงปัจจุบัน
ด้านพันตรีพิมลสุวรรณสุภา ปลัดจังหวัดนครศรีธรรมราช บอกว่า
ไม้ที่พบส่วนใหญ่เป็นไม้เถื่อนจึงต้องมีการตรวจสอบเรื่องนี้
ขณะที่พลเอกชาติชายชุนหวันนายกรัฐมนตรีขณะนั้น
ก็สั่งการให้เร่งจัดการกลุ่มลักลอบตัดไม้ทำลายป่า
มันแย่มากนะ คราวนี้มันฟ้องเลย เพราะไม้ไหลลงมากับน้ำและดินโคลน
เห็นชัดเลยว่าการตัดไม้มันสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติเพียงใด
เรื่องนี้เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าพวกตัดไม้นำลงมาทางไหน
เพราะหนทางปิดอยู่หมด ดังนั้นเวลาขนลงมาก็ต้องรู้กันอยู่
เพียงแต่เขาไม่จับกันเท่านั้น นายกรัฐมนตรีพูดเป็นใน
ต่อมาได้มีการตรวจสอบพบว่าไม้ที่ไหลเป็นทะเลซุงลงมา
บางส่วนเป็นไม้ที่รัฐให้สัมปทาน นายสุรินทร์พิสุวรรณ
สสนครศรีธรรมราชขณะนั้นบอกว่า ไม้จะมาจากสัมปทาน
หรือไม่ไม่น่าจะมีการแก้ตัวกัน เราต้องยอมรับตามความจริงว่า
มีการตัดไม้ที่ไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ ผมมีความเห็นว่า
น่าจะประกาศเขตสิบจังหวัดภาคใต้เป็นเขตภาวะฉุกเฉิน
และให้ยกเลิกสัมปทาน ที่สุดแล้วในปี สองพัน
รัฐบาลได้แก้กฎหมายให้สัมปทานป่าไม้สิ้นสุดลง
พร้อมกับรณรงค์เรื่องการอนุรักษ์ป่าไม้ของชาติ
เหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้นี้
จังหวัดนครศรีธรรมราชถือเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด
จังหวัดนครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานี มีผู้เสียชีวิตมากกว่า เจ็ดร้อย ศพ
นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บหลายพันคน
พื้นที่เกษตร ถนน สะพาน สถานที่ราชการ วัด มัสยิด
และบ้านเรือนประชาชนเสียหายมากมายหลายพันล้านบาท